คุณผู้ชมฮะ คนขับรถแท็กซี่ที่ขอนแก่นมาร้องขอความเป็นธรรม
คือเขาไปจอดรอรับผู้โดยสารอยู่ที่บขศ
เจ้าถิ่นมาว่ะ เจ้าถิ่นมาสองคนฮะ
บุกเข้ามาทำท่าจะทำร้ายเขาเขาเลยบอกโอ้โหผมก็ต้องป้องกันตัวหน่อยสิครับ
ทำได้ไงเนี่ย

คนที่จะมาหาเรื่องคนที่มาขอความเป็นธรรมมานั่งอยู่นะ
ผู้เสียหายนั่งอยู่นี่เข้ามา

ล่วงเลยแล้วดูเพื่อนนะดูเพื่อนนะตอนแรกมาด้วยกันกะจะลุมเขา

เออไปละ
เจ้าของคลิปชื่อว่าสิทธิ์แท็กซี่อีสานฮะ ขออภัยนะครับ
คลิปนี้เนี่ยเอามาโพสต์บอกว่ากำลังรอรับผู้โดยสารอยู่ในสถานีบขสจังหวัดขอนแก่น
จู่มีเพื่อนร่วมอาชีพโอ้โหเขายังใช้คำดีนะ
เป็นเพื่อนร่วมอาชีพคนขับรถแท็กซี่สองคนมาหาเรื่อง
เขาก็พยายามพูดด้วยดีแต่ถูกต่อยก่อนเขาเลยต้องต่อยสวนไปเพื่อป้องกันตัว
ทำให้คนหนึ่งล่วงไปนอนกับพื้นเลยส่วนคนที่มาด้วยกันตอนแรกนึกว่าจะมาลุมเดินหนีไป
คือชาวเน็ตแนะนำบอกว่าแม้จะเป็นการป้องกันตัวแต่พี่ควรไปแจ้งความไว้ก่อนนะ
ป้องกันจะถูกอีกฝ่ายกล่าวหาว่าทำร้ายร่างกาย
เพื่อให้ตำรวจได้เคลียร์ปัญหาที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ
ที่ขอนแก่นฮะแท็กซี่นะครับไปรอผู้โดยสารในบขสครับ